ฝากอะวางครับ เยอะไปหมดเลยเยอะ

เชฟไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวคุยเครื่องนี้ คุยเชฟอยู่ฮัลโหลเชฟว่าไง ฮัลโหล ครับผม คุณต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมครับ

แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมขอให้คุณปฏิบัติตามนี้ก่อนครับ
ขอให้คุณทั้งสองคนนะครับ รับโจทย์จากทีมงานครับ
และให้พูดชื่อจังหวัดที่มีสระดังต่อไปนี้นะครับ

อำนาจเจริญ

สระเอียอาเอีย เอีย เอีย เอีย

นะวะโอ้ย อะไรเอียเฮ้ยอะไรวะ

วางต่อ
ชฟพี่ก๊อฟมันก็ต่อด้วยอะต่อเลย อะคุยก่อนคุยก่อน เออเออ เชฟ

ไม่มีเหรอ เออแล้วก็ เออ

เขา ใจสุดยอดจริง

ไปไก่จ๋า ไปเร็ว ไปเร็ว
เปิดกระจกไว้ได้ไหมหนูว่าหนูต้องอ้วกแน่เลยอะ

โอ้ย โอ้ย
เขาให้ปริมาณที่แบบเกินราคา

ผมพยายามนั่งดูอยู่เมื่อกี้ตอน

ใจผ ม เออไป สิไปสิไปสิ ไหนวะ

ให้หลง

ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้สั่งสั่งของเลยสั่งของเลย
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน ห้าร้อย บาท

วางเงินจำนวน ห้าร้อย บาทเช่นกัน
ร้านอาหารฮาลาลและซีฟู้ดดีไซน์สุดฮิป
จะมาเป็นคู่หรือยกมาแบบครอบ
ครัวใหญ่หลายสิบคนก็รองรับได้สบาย

เชิญฮะ อันนี้ของทีมพี่ก๊อฟครับ

บาท พี่ก๊อฟลงเงินไว้ ห้าร้อย บาทครับ

ของพี่ภาคกุ้งก็สองชุดเหมือนกันนะครับ ทัวร์

เมนูไก่ย่างระเบียงบัง
ไก่ย่างที่เสิร์ฟมาแบบเต็มตัว

เนื้อนุ่มที่ยังคงความชุ่มฉ่ำของเนื้อไว้

เมื่อทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรลับเฉพาะของทางร้านแล้ว
อร่อยจนไม่อยากวางช้อน

วัดวัดไปเลย เอาสิวะ
เอา พร้อม มาไม่เอานะ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิง
ออกอะไร ออกอะไร
เราอะ อ่า ถ้าพี่บอกว่าออกกระดาษ เองก็ออกกรร

เริ่ม อ่างั้นพี่ออกกระดาษ ออกกระดาษนะผมจะออก
ค้อนยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง ชอบ
คุณ คุณเหลือคุณเหลือ คุณกับผม ย้าย ย้ายแก๊ง
ยังเหลือคุณอีกคน นึง เหลือคุณอีกคนนึงไง สองต่อ ต่อต่อต่อมีอีกเหรอ
ยังยิงยาวปะกะเป่ายิงช็อป
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ

นี่ไง ก็ตั้งแต่เล่นเปิดฤดูกาลมันมาแพ้ตลอดเลยอะ บอกไป แล้วพี่ไม่ฟังอะ ทำไมอะ ทำไมไม่บอกก่อน เรา

อะไรเนี่ย

สั่งมาเหรอ โอ้โห สุดยอดเออเอาแล้วแต่ แอบสั่ง ไปไปไหนมากินสี่ตัวดิ